เรื่องนี้ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะมีคุณป้าของเด็กหญิงวัยสิบสี่และหญิงสาววัยสิบเก้าปี
ไปแจ้งความกับตำรวจนะคะจะให้เอาผิดพระค่ะ
เป็นถึงเจ้าคณะตำบลนะคะบอกว่าพระรูปนี้หลอกหลานสาวไปล่วงละเมิดทางเพศนานถึงสี่ปี
แต่พระรูปนี้ปฏิเสธค่ะพระรูปนี้ก็พยายามจะหาเหตุผลมาแสดงความบริสุทธิ์ใจของตนเอง
พระรูปนี้ก็ให้เหตุผลในลักษณะที่ว่าเหมือนกับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไปแล้ว
จะไปลวนลามล่วงละเมิดทางเพศผู้หญิงได้ยังไงอะเดี๋ยวลองไปดูเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ตัวเองทำอะไรรับผิดชอบหน่อย แก่แล้วไม่ใช่เด็กๆโตมามีสัจจะหน่อยพูดจา ใช่ รับผิดชอบเองผมจะรับผิดชอบเอง จุนตาจะรับผิดชอบมันทำไมนี่มันต้องไม่ตัดน้ำเลี้ยงตัวมันเองหรอกอย่างว่า
พอคราวนี้มันหมดที่พึ่งหมดที่พึ่งแต่หนูไม่รู้ไง ขนาดนี้
นะอาจารย์ยังโอ้ โหสุดยอด โอ้ ก็พูดได้ใครใครก็พูดสอนให้พูดได้ ไม่ ไอ้เดี๋ยว อืมใครจะสอนให้พูดเรื่องนี้ ต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิ่งกว่างูอีกเลย แจ้งได้ เลย ไปแจ้งความ ซะแล้ว ก็ดำเนินคดีหลวงพี่อ่าคู่ไก่ทิพย์ซะ ไปดำเนินคดีพี่แล้วก็เตรียมตัวประประกันแล้วนี่ หลวงพี่พิมพ์หนังสือการลาออกจากเจ้าวาดแล้วแล้วก็เจ้าหน้าอำเภอ
จัดการจนถึงคดีที่สิ้นสุด
คลิปนี้ค่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่ป้าของผู้เสียหายบุกไปที่วัด
ไปถามความจริงจากพระรูปนี้
เพราะว่าหลานสาวออกมาให้ข้อมูลว่าถูกพระรูปนี้ล่วงละเมิดทางเพศจริง
แต่พระปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็บอกให้ป้าของผู้เสียหายไปแจ้งความเลย

ล่าสุดตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามนิมนต์พระรูปหนึ่งนะคะในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามมาสอบสวน
ก็นี่แหละค่ะก็คือพระรูปที่ถูกกล่าวหานี่แหละ
ทีนี้ค่ะก็พอนำตัวไปสอบปากคำก็ต้องคุยกับทางฝั่งผู้เสียหายด้วย
ทางฝั่งผู้เสียหายก็มีเด็กอายุสิบสี่คนนึงอะนะคะ
ก็จะต้องมีทางอายการมีทางพมมีทางจิตแพทย์มาร่วมพูดคุยมาร่วมสอบปากคำ
ตำรวจนิมนต์พระรูปนี้ไปก็ยังปฏิเสธยังปฏิเสธอยู่อ้างว่าถูกกล่าวหา
นี่ค่ะก็เป็นถึงเจ้าคณะตำบลในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ครับ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับคุณป้าค่ะ
คุณป้าของเด็กที่เสียหายเนี่ยค่ะป้าบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะ
หลานมาเล่าให้ฟังว่าโดนล่วงละเมิดทางเพศมาสี่ปีแล้ว
สาเหตุที่ออกมาเปิดโปรงเพราะว่าเอาจริงคือแอบได้ยินหลานสาวคุยกัน
หลานสองคนปรึกษากัน ก็เลยอะยังไงดีพอรู้เรื่อง ก็ตัดสินใจว่ามันเก็บเอาไว้ไม่ได้ไง
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ต้องแจ้งความ ตัดสินใจพาหลานที่ตกเป็นผู้เสียหาย ครับ
ไปแจ้งความเมื่อยี่สิบสี่พฤศจิกายน พอรู้ความจริงนอกจากไปแจ้งความแล้ว
ป้าก็บุกไปที่วัดก็เลยได้คลิปเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดให้คุณผู้ชมดูไปนะคะ
ก็คือเหตุการณ์ที่ป้าบุกไปที่วัดป้าบอกว่า ป้าเชื่อแบบนี้
หลานสาวป้าถูกนางนกต่อซึ่งเป็นคนสนิทกับพระรูปนี้
ล่อลวงให้ไปที่กุฏิเพื่อให้พระรูปนี้ล่วงละเมิดทางเพศ
เพราะว่าระยะหลังเห็นหลานสาวพฤติกรรมเปลี่ยนไป
กลับบ้านปุ๊บเหม่อลอยแล้วก็มีอาการแปลกมาก
จนสุดท้ายรู้ความจริงตัดสินใจแจ้งความค่ะ
ส่วนที่พระรูปนี้บอกว่าถูกกล่าวหาถูกใส่ความไม่เป็นความจริง
ทีนี้ค่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ที่ถูกกล่าวหาเนอะ
ก็อาจจะปฏิเสธให้เหตุผลอะไรก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยค่ะ
ทางฝั่งของผู้เสียหายเนี่ยทางคุณป้าเนี่ยบอกว่ามันมีคลิป
พระรูปนี้ออกมาเปิดให้กับนักข่าวดูเพื่อที่จะพยายามอ้างว่า
เป็นคนละคนกันอัตมาไม่ได้ทำพระที่ก่อเหตุเป็นพระอีกรูปหนึ่ง
พยายามจะโยนไปให้พระอีกรูปนึง
เด็กอะมันก็ตอบแบบใสมันมันเด็กมันไม่ได้มีเรื่องกับพระถูกไหม
แต่ที่มันโกรธเนี่ยตรงที่ว่ามันพูดคำว่าหนูทนไม่ไหวแล้วคุณตา
มันพูดคำว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูไม่ยอมแล้ว
มันก็ถามว่าเราก็เลยถามเราก็โมโหนะว่า
อ้าวแล้วมึงเป็นอะไรมึงเพิ่งบอกเนี่ย
มันบอกว่าบอกใครก็ไม่มีใครฟังเพราะเคยบอกแม่แล้ว
มันตายปุ๊บเราก็เข้ามา เข้ามาดูแล
ปกปกค่าใช้จ่ายการกินการเรียนหนังสืออยู่กับเรา
เรื่องขึ้นมหนึ่งพอขึ้นมหนึ่งปุ๊บเนี่ย
มันก็เริ่มการเปลี่ยนแปลงคือ
เอียดขอให้ไปทำงานที่วัด
เขาบอกว่าจ้างไปชงกาแฟที่วัดอันนี้ชงกาแฟจริง
คือชงเวลามีงานถูกไหม
ก็ชงกาแฟชงกาแฟถวายพระ
ต่อให้พระรูปนี้ปฏิเสธนะคะ
แต่คุณป้าของผู้เสียหายก็เชื่อว่าเด็กเขาโดนแบบนี้จริง
คุณลุงก็เชื่อเหมือนกันว่าหลานเขาโดนแบบนี้จริง

อันนี้มันไม่ใช่แค่
นี้มันไม่ใช่แค่หนึ่งนะมันสามแล้ว

เพราะว่าหลักฐานมันไม่ชัดเจน
นานหรือยังคะตอนนั้น

ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของนางนกต่อนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้หญิงคนนี้
ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นนางนกต่อ
ปฏิเสธค่ะลองฟังเสียงดูนะคะ
เพราะว่า เหมือนทำนองว่าเขาเด็กไป

เพราะเด็กนี่

ว่าจริงคือพาเขาไปทำงานอย่างเดียว

ทีมข่าวของเราไปถามทางพระที่ถูกกล่าวหาเลย
พระรูปนี้ขอไม่ให้ข่าวขอไม่ชี้แจงอะไร
ยืนยันแต่ว่าไม่ได้เป็นคนก่อเหตุนะคะ

ไม่ชี้แจงแล้วเพราะว่าเราชี้แจงโดยโดยใช้ทนายชี้แจง

ตอนนี้สภาพจิตใจเจ้าอาวาสเป็นไงบ้างครับ

ภาพจิตใจเจ้าวาดเป็นไงบ้างครับ ก็แย่เนี่ยเก่า

คนถูก ผู้บริสุทธิ์ถูกกล่าวหาก็เหมือนความรู้สึกไง
พระรูปนี้บอกว่าให้ทนายความดำเนินการให้

สุดท้ายแล้วเนี่ยวันนี้ทางพมจังหวัด
ก็ไปพบกับคุณป้าของผู้เสียหายนะคะ
แล้วก็นำตัวผู้เสียหายไปส่งที่บ้านพักเด็ก

จิตใจตรวจร่างกายด้วย

การถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงนะคะ
มันตรงกับคำให้การของผู้เสียหาย
ทั้งสองคนคนหนึ่งอายุสิบสี่คนหนึ่งอายุสิบเก้า
ทีนี้การแจ้งข้อกล่าวหากับพระรูปนี้
ตำรวจบอกว่าก็ต้องแจ้งข้อหาข่มขืน
กระทำชำราวเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีนะคะ
ซึ่งเขาก็แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกคนนึงอายุสิบเก้าแล้ว
เนี้ยพระรูปเนี้ยที่ถูกกล่าวหาเขาปฏิเสธไงครับปฏิเสธคือยังไงยังไงก็ปฏิเสธอะ
แล้วบอกว่าจะสู้คดีก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะสู้คดี อ่าใช่
ก็อยู่ที่ว่าถึงขั้นตอนแล้วจะมีการเข้าประกันตรงประกันตัว